เจ้าหน้าที่บุกจับพระแล้วก็เด็กวัดที่ร่วมกันทั้ง
ค้ายาเสพติดแล้วก็เสพยาภายในวัดเลย
ไปดูนาทีที่เจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองและทหารบุกเข้าตรวจค้น
นี่นะฮะกำลังเข้าไปที่วัดนะครับ
เอี่ยมประชามิตรหรือว่าวัดแหลมฟ้าผ่า
อำเภอพระสมุทรเจดีจังหวัดสมุทรประการ
หลังจากก่อนหน้านี้สืบทราบนะฮะว่ามีพระลูกวัดแล้วก็เด็กวัดเนี่ยแอบลักลอบ
จำหน่ายยาเสพติดภายในวัดเลยนะครับ
บริเวณกุฏิพระชื่อกุฏิสามฤดูเป็นกุฏิไม้ยกพื้นสูง
มีทั้งหมดสามห้องบริเวณห้องที่สามด้านขวามือ
พบพระนครินอมโรหรือว่านายนครินเล็กทูบ
หลังจากถูกจับศึกนะก็เป็นนายแล้วนะฮะ
แล้วก็พบนายเอกซึ่งเป็นเด็กวัดนั่งอยู่ภายในกุฏิครับ

บรรจุอยู่ในถุงพลาสติกใสวางอยู่ในกล่องโทรศัพท์
ข้างโต๊ะตั้งพระพุทธรูปแล้วก็มีอุปกรณ์การเสพอีกหลายรายการ
ก่อนที่จะกระจายกำลังในการค้นห้องข้างเคียงอีกสองห้อง
พบยาบ้าบรรจุอยู่ในถุงพลาสติกใสอีกจำนวนถึงหกสิบเมตร
ซ่อนอยู่ในกระบอกไฟฉายสีเหลืองวางอยู่บนหิ้งพระนะครับ
โอ้โหที่ซุกซ่อนนี้ เยอะนะ
ดีนะหมายถึงว่ากระบอกไฟฉายสีเหลืองที่พระเขาใช้

แล้วก็ไปไว้ที่หิ้งพระแต่มิดชิดแต่ก็ไม่มิดสายตาตำรวจหรอกนะฮะ
เจ้าหน้าที่ก็เข้าไปค้นกุฏิพระธวัชชัยกิติวโร
แต่ว่าไม่พบสิ่งผิดกฎหมายแต่รับสาภาพนะครับว่า
หมายเลขทะเบียน หนึ่งกไก่งองู สอง เก้า สอง สาม เก้า หก ร้อยเอ็ด ไว้ตรวจสอบครับ
จากการสอบสวนนายนครินยอมรับว่ายาบ้าทั้งหมดเป็นของตัวเอง
โดยติดต่อขอซื้อยาบ้ามาจากนายบอยไม่ทราบชื่อและนามสกุลจริง
ครั้งละ สิบถึงยี่สิบ เมตร ในราคา หนึ่งพันห้าร้อย บาท
ก่อนที่จะมาแบ่งขายให้กับเด็กวัดแล้วก็แบ่งให้กับพระลูกวัดบางส่วน
พร้อมเพื่อนฝูงในราคาเม็ดละ หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ บาท
โดยทำมาแล้วกว่าสิบครั้งนี่ในวัดนะคุณ
แบ่งขายกันเลยแบ่งขายแบ่งเสพเนี่ยนะฮะ
ส่วนเงินที่ได้มานะครับนายนครินจะนำไปใช้จ่ายส่วนตัว

ว่ามียาเสพติดประเภทหนึ่งยาบ้าไว้ในครอบครอง

ตั้งข้อหาร่วมกันเสพสารเสพติด

ดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป
ตอนนี้ก็กลายเป็นนายนครินกับนายธวัชชัย
ผู้ต้องหายาเสพติดนั้นนะครับ